สวัสดีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันนะครับในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์วันนี้ต้องตรวจกันหนักหน่อยนะครับสำหรับใครก็ตามแต่ที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาไปเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ทั่วไทยตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างนะครับหลังจากที่เมื่อวานมีฝนตกกระจายตัวในหลายพื้น

ลงมานั้นก็ทำให้ลักษณะของฝนที่ตกในบริเวณตอนกลางประเทศไทยมีลักษณะปล่อยๆนะครับไม่ตกหนักมากนักท้องฟ้าอึมครึมแต่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับมีหนึ่งปัจจัยครับที่มาพร้อมกับการแผ่มาของลมหนาวก็คือเป็นคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับเป็นกระแสลมในระดับสูงคลื่นกระแสลมตัวนี้เองแหละครับถือว่าน่าจับตามองทีเดียวเพราะว่าจะทำให้มีลักษณะของความแปรปรวนสภาพอากาศเกิดขึ้นนะครับมีทั้ง

ยสนะครับมีฝนร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นบริเวณทางตอนล่างของภาคนะครับ ต่อไปภาคตะวันออกก็พบว่าอากาศจะเย็นลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรภาคใต้นี่แหละครับต้องระวังหน่อยโดยเฉพาะใน
ของลมหนาวที่มาพร้อมกับอากาศที่แห้งมาเจอกับอากาศร้อนชื้นที่มีไอน้ำอยู่นะครับก็สามารถที่จะทำให้เกิดเรื่องของหมอกปกคลุมเส้นทางการใช้รถใช้ถนน
ซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญที่อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับ